คดีโหดเยี่ยมคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่สระบุรีนะครับ
คดีของเสียไพโรธหรือว่าเสียหมี

สุดท้ายถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้านของตัวเอง

คือที่บ้านเนี่ยคิดว่าไปเที่ยวที่สปลาวแบบที่เคยบอกไว้หรือเปล่า
หรือว่าไปรับเหมาก่อสร้างอยู่ในพื้นที่ไหนหรือเปล่า
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคือหลานชายนะฮะหลานชายของผู้ตาย
เมื่อวานนี้ตำรวจนำไปสอบสวนจนยอมรับสารภาพ
แล้ววันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนักข่าวขอขอขอทางหน่อยนะครับ ประมาณเลย เดี๋ยวกันขอขอทางหน่อยนะ

ขอทาง ขอทางพี่ขอทางก่อน
ยามร้องไห้ทำไมอะครับพี่?

พี่อาร์มที่ร้องไห้นี่สำนึกผิดเหรอครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วครับ ไปไปไปไป เอาจุด

นี่ฮะคุมตัวลงมาจากรถจะไปทำแผนเนี่ย
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราสังเกตเห็นเลย
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเอาหมวกกันน็อกมาสวมใส่ให้เนี่ย
อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ
เห็นว่ามีน้ำตาเนี่ยไหลอาบออกมานะฮะ
ช่างภาพของเราก็พยายามซูมเข้าไปที่กระจกของหมวกกันน็อก

อาร์มอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ

นายอนุภาพเป็นหลานชายของนายไพโรธพรมเมืองเก่า
หรือว่าเสียหมีวัยห้าสิบห้าปี
นายไพโรธที่เป็นผู้ตายนายอนุภาพ
วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เพราะว่าฆ่าลุงตัวเองเสียชีวิต
แล้วโบกปูนอำพลางศพเอาไว้ในบ้านพัก ของลุงนั่นแหละนะครับ
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
นายอนุภาพเนี่ยสารภาพเบื้องต้น
ภาพที่เห็นเป็นภาพนิ่งเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ตาย
ทวงเงินค่ารับเหมาติดตั้งกระจกอลูมิเนียมสามหมื่นบาท
ที่ทำงานร่วมกันแล้วไม่ได้ ผู้ตายเนี่ยบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้สักทีนึง
ก็เลยโมโหก็เลยไปใช้ไม้ฟาดเขาจนเสียชีวิต
แล้วก็โบกปูนทับ ฝังศพเอาไว้ในบ้านเพื่ออำพลางคดี
ตอนที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะ
นายอามหรือว่านายอนุภาพเนี่ยเดินร้องไห้สะอึกสะอื้นตลอดเวลา
ชาวโบ้งชาวบ้านแถวนี้ก็มาดูการทำแผนกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
ท่ามกลางการคุมเข้มของกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทำแผนจุดต่างเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ให้ แต่ก็อย่างที่ทราบนะฮะ
คือจุดเริ่มต้นของการพบศพของเสียไพโรธเนี่ย
มันเริ่มจากเสียไพโรธแกหายจากบ้านที่สระบุรีไปนานเป็นเดือน
นี่คือคลิปที่แม่ของเสียไพโรธกับลูกชายของเสียไพโรธ
เขาเป็นร้านขายพวกวัสดุอุปกรณ์อะไรพวกนี้ด้วย
เกี่ยวกับด้านก่อสร้างอลูมินงอลูมิเนียมกระจกอะไรพวกนี้นะฮะ
ไม่อยู่เป็นเดือนจะเป็นยังไงบ้างพอเข้ามาดูในบ้านแม่ถึงกับบ่น
ข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายหมด
ผิดสังเกตคือมีบานประตูที่ไปวาง นอน อยู่ในห้องโอ้เป็น จังซั่นนะ
แล้วมีปูนโบกทับเหมือนกับเอาบานประตูเนี่ย
เอามาเป็นบล็อกของปูนซีเมน
ทีแรกแม่ของนายไพโรธก็แบบไม่ค่อย

เหม็น ก็ถ่ายคลิปเนี้ยแล้วก็
เอาไปให้ญาติญาติดู บอกโอ้โหเนี่ย นายไพโรธไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยบ้านช่องเลอะเทอะเหม็นอะไรไปหมดสุดท้ายญาติญาติบอกมันแปลกๆนะ มันจะ
มีบล็อกปูนไปอยู่ในห้องนอนแบบนี้ได้ยังไงแล้วมีกลิ่นเหม็นเน่าด้วยก็เลยไปแจ้งตำรวจกับกู้ภัย
เพราะว่าเจ้าของบ้านก็หายไปเป็นเดือน
สุดท้ายมาทุบปูนนะฮะ
มาทุบปูนดูเนี่ยพบว่ามีศพอยู่ด้านล่าง
แห้งกรังแล้วนะฮะตรวจสอบจนแน่ชัดแล้วก็พบว่าคือนายไพโรธเจ้าของบ้านจริงๆนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะนี่คือสภาพพื้นที่นะครับ
ศพของนายไพโรธเนี่ยอยู่ในสภาพหนังแห้งติดกระดูกสวมกางเกงยีนตัวเดียวนะครับ
คาดเข็มขัดหนังสีน้ำตาลแล้วศพถูกห่อด้วยผ้าห่มกับผ้าปูที่นอนสี่ห้าชั้นด้วยกัน
สุดท้ายก็นำศพขึ้นมาตรวจสอบจนได้นะครับ
ตำรวจนำตัวคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดไปสอบปากคำที่สพเมืองสระบุรี
โดยเฉพาะหลานชายสามคนของนายไพโรธ สุดท้ายในอามก็คือนายอนุภาพกัญญาคำวัยยี่สิบเก้าปี
ยอมรับสารภาพหลังจากถูกเค้นสอบอย่างหนัก ว่าลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายลุงจนเสียชีวิต
แล้วเอาเอาปูนโบกทับเพื่ออำพลางคดี ตำรวจบอกว่าพิรุธของนายอาร์มมันมีอย่างหนึ่ง
ก็คือคือนายไพโรธเนี่ยเขาบอกว่าจะไปทำบุญที่สปลาวช่วงต้นเดือนเมษายน
ความจริงเนี่ยกลับมาเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนกลับมาเมืองไทยแล้ว
แต่ว่านายอามเนี่ยไปบอกกับญาติญาติบอกว่าเออเนี่ยนายไพโรธเขายังไม่ได้กลับมานะ
เพราะว่าฟังจากแฟนสาวของเขาคือนายไพโรธเขาก็จะมีหญิงสาวที่คบหาอยู่ด้วยหลายคน
บอกว่านายไพโรธเนี่ยถูกจับอยู่ที่สปลาว คดีเรื่องรถถงรถเถื่อนอะไรพวกเนี้ย
นี่ฮะตำรวจก็เลยเอ๊ะทำไมมีพิรุษทั้งที่ข้อมูลในนายไพโรธเนี่ยเขากลับเข้ามาที่เมืองไทยแล้ว
เค้นไปเค้นมายอมรับสารภาพนะครับ พาไปทำแผนวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ในอามเนี่ยสารภาพว่าวันก่อเหตุเนี่ยคือยี่สิบสองเมษายนนะครับหกนาฬิกาสามสิบนาที
ตั้งแต่เช้าเลย มาหานายไพโรธที่บ้านก็คือบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ เพราะว่าแค้นมาแล้ว
ทวงเงินมาหลายครั้งไม่ได้สักทีนึงรู้ว่ากลับมาเมืองไทยเนี่ยไปหาแต่เช้า
เดินเข้าไปด้วยพอเปิดประตูเข้าไปในห้องนอน นายไพโรธตื่นขึ้นมาพอดีแล้วก็ตื่น
มานั่งอยู่บนที่นอนตอนนั้นบอกว่าบันดาลโทษะแล้วก็โมโหแค้นมาด้วย
ใช้ไม้ฟาดไปที่ศีรษะหนึ่งครั้งนายไพโรธสลบล้มฟุบลงบนที่นอน ก่อนจะเข้าไปตีซ้ำอีก
ที่ลำคออีกหนึ่งครั้ง ทำให้นายไพโรธเสียชีวิตคาที่ นายอามบอกว่าปิดประตูล็อกบ้านเอาไว้นะครับ
แล้วทิ้งไว้วันหนึ่งก่อเหตุยี่สิบสองเมษายนตอนเช้า วันต่อมายี่สิบสามเมษายน
ขี่จักรยานยนต์ไปซื้อปูนซีเมนสองถุง ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งแถวนั้นนั่นแหละ
ก่อนที่ช่วงเย็นจะขี่จักรยานยนต์ขนปูนซีเมน มาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็เอาผ้าห่มเนี่ยห่อศพนายไพโรธเอาไว้หลายชั้น ก่อนจะย้ายศพ ไปวางติดกับผนังห้องนอน
แล้วเอาบานประตูที่เป็นแผ่นไม้กระดานเนี่ยซึ่งมันเป็นลักษณะบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว
เอามาวางคล่อมศพของนายไพโรธเอาไว้ให้เหมือนกับเป็นบล็อกผสมปูน
แล้วก็เทปูนราดลงไป ใช้จอบผสมปูนในกระบะพลาสติก
กทับอำพลางศพเอาไว้เนี่ยฮะยี่สิบสามเมษายนนะ
จากนั้นนายอาร์มอนุภาพก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใครถามหานายไพโรธ เพราะว่าตัวเองเขาทำงานรับเหมาก่อสร้างด้วยกัน
ก็บอกว่าอ๋อเขาเนี่ยถูกดำเนินคดีถูกจับอยู่ที่สปลาว
คดีรถเถื่อนยังมายังไม่ได้กลับมาหรอกนี่ฮะแล้วก็มีพิรุษจนได้นะครับ
แล้วก็จุดต่างทั้งหมดเนี่ยที่บ้านในสามจุด
จุดแรกคือด้านหลังของบ้านของนายไพโรธ
ที่นายอนุภาพบอกว่าไปหยิบท่อนไม้กระถิ่นที่ใช้ก่อเหตุมา

จุดที่สองเป็นในห้องนอนห้องพักของนายไพโรธ
ที่เข้าไปหาเขาแล้วใช้ไม้กระถิ่นที่มีความยาวขนาดแปดสิบเซนติเมตร
ตีเขาที่ศีรษะแล้วก็ลำคอจนเขาเสียชีวิต
ส่วนจุดที่สามเป็นจุดหน้าห้องนอน
เป็นจุดที่เอาปูนซีเมนมาผสม
แล้วก็โบกทับร่างของเขาเพื่ออำพลางศพ
เจ้าหน้าที่ติดตามทรัพย์สินต่างของนายไพโรธ
ผู้ต้องหาขโมยไปด้วยนะครับหลังจากก่อเหตุเนี่ย
นี่กระบงกระบะที่ผสมปูนนะครับ
ทรัพย์สินต่างเนี่ยตามคืนมาได้หลายรายการ
คือฆ่าเขาแล้วเนี่ยโบกปูนทับแล้วเนี่ย
เอาทรัพย์สินเข้าไปด้วยตู้เย็นพัดลมตั้งโต๊ะ
ตู้โชว์ทีวีจอแบน สมุดบัญชีอีกสามเล่ม
มีอีกสองอย่างที่ตอนนี้กำลังตามอยู่นะครับ
ยังไม่ได้คืนมาคือสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
แล้วก็รถกระบะนิสันนาวาร่าของผู้ตายหนึ่งคัน
ตอนนี้ยังไม่รู้เบาะแสว่านายอนุภาพเนี่ย
เอาไปเก็บหรือว่าเอาไปซ่อนหรือเอาไปผ่องถ่ายที่ไหนอย่างไร
ตลอดการทำแผนที่บ้านหลังนี้เนี่ย
นายอนุภาพผู้ต้องหาร้องไห้ตลอดเวลานะครับ

อามอยากจะพูดอะไรไหม พี่เดินมาพี่เดินมาเลย อยากจะพูดอะไรป่ะอาม
อะไรนะ ขอโทษ
เสียใจเนอะอันนี้เราเกาะเกี่ยว
การมาก่อนไหมฮะ

จากนั้นไปต่ออีกจุดหนึ่งจุดที่สี่นะครับ
ตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหา

อยู่ห่างจากบ้านของนายไพโรธ

ประมาณสองกิโลเมตรกว่า

ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าพอลงมือ
ฆ่านายไพโรธแล้วขี่จักรยานยนต์
ซื้อปูนซีเมนสองถุงที่นี่
เพื่อเอาไปโบกปูนทับอำพลางศพ

เพื่อไปสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมต่อตามขั้นตอน
ชุดสืบสวนของสพเมืองสระบุรีให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่ามูลเหตุจุดเริ่มต้น
ต้องย้อนไปเมื่อพฤศจิกายนปีหก๓

เสียไพโรธกับหลานชายคือในอามอนุภาพ
เขารับงานรับเหมาก่อสร้างร่วมกัน

ในอามเนี่ยไปทวงเงินค่ารับเหมาจากนายไพโรธที่เป็นลุงสามหมื่นบาท

แต่ถูกบ่ายเบียงไม่ยอมให้

ผู้ต้องหาบอกว่าไปทวงเงินที่บ้านอีกครั้งหนึ่งสี่ครั้งแล้วนะฮะ
เป็นครั้งที่สี่เพื่อจะเอาไปขอแฟนสาวแต่งงานแต่ก็ยังไม่ได้
นายไพโรธบอกให้รอก่อน จนกระทั่งสิบแปดเมษายน นายอาร์มอนุภาพบอกว่าไม่รอแล้ว
แต่งงานกับแฟนสาวแล้วไม่รู้ไปหาเงินหาทองที่ไหนเขาบอกเขาแต่งแล้วไม่รอแล้ว
จนกระทั่งรู้ว่านายไพโรธเนี่ยกลับมาจากการไปทำบุญที่สปลาว
เมษายนก็ไปหาเขาที่บ้านแล้วก็ทำร้ายเขาเสียชีวิตก่อนจะซื้อปูนมาอำพลางศพเอาไว้
แล้วแม่กับลูกชายของเสียไพโรธเขาก็ไปตรวจสอบบ้านกะว่าจะไปทำความสะอาดให้ไง
เห็นหายไปเป็นเดือนแล้วก็ไปพบร่องรอยลักษณะแบบนี้ฮะ
มีปูนที่ว่าโบกเอาไว้ที่ห้องนอนนะครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
คุณผู้ชมคะคดีนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าหลักฐานมันชัดนะคะ
เพราะว่าคดีนี้ตำรวจใช้คำว่าสืบจากกระสอบปูน
คือนอกจากในอาร์มผู้ต้องหาจะให้ข้อมูลกับตำรวจที่ดูเป็นพิรุธแล้ว
ตำรวจบอกว่าในจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะมันมีกระสอบปูนอยู่ถุงหนึ่งที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
และกระสอบปูนก็จะมีบาร์โค้ดอยู่นะคะ ตำรวจเนี่ยตรวจสอบบาร์โค้ดของกระสอบปูน ครับ
ว่ามันไปตรงกับร้านขายวัสดุก่อสร้างในพื้นที่อยู่ร้านหนึ่งนี่คือบาร์โค้ดค่ะ
มันไปตรงกับร้านขายวัสดุก่อสร้างอยู่ร้านนึงและร้านนี้บอกว่าอ๋อในอามเพิ่งมาซื้อปูน
นี่ไงคะ ซื้อปูนไปโบกทับศพเพื่ออำพรางคดีอะค่ะ
ผู้กำกับสภ.เมืองสระบุรีบอกเลยว่าแล้วหลักฐานอันนี้มันมัดตัวคนร้ายได้แบบดิ้นไม่หลุดแน่ๆนะคะ
ตำรวจเอาบาร์โค้ดเมื่อสักครู่ที่พิมพ์อยู่ข้างกระสอบปูนไปเปรียบเทียบกับรหัสบาร์โค้ดของร้านขายวัสดุก่อสร้าง
รู้ว่าในอามไปซื้อปูนซีเมนจากร้านร้านหนึ่งเอาไปโบกอำพลางศพของเสียไพโรธ
รหัสบาร์โค้ดกระสอบปูนหมายเลขตามนี้เลยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า มันจะเป็นเลขสิบหลักนะคะ
แล้วมันอยู่ในที่เกิดเหตุอะกระสอบปูนกระสอบนี้ พอเอาไปเปรียบเทียบกับใบส่งสินค้าของร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ที่ในอาร์มขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อบาร์โค้ดเลขสิบหลักมันตรงกันเลยคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยในอาร์มยอมจำนนด้วยหลักฐานถึงรับสารภาพนะ
เพราะว่าดิ้นไม่หลุดน่ะหลักฐานมันชัดมากก็เลยยอมรับสารภาพ ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุนะคะในอาร์มก็บอกว่าตั้งใจจะไปฆ่าเสียไพโรจน์เพราะว่าแค้นที่เบี้ยวเงินค่าแรงรับเหมาก่อสร้างที่ทำงานด้วยกันจนต้องเอาโฉนดที่ดินของแฟนสาวไปจำนอง สี่หมื่น บาทที่คุณภาคภูมิพูดเมื่อสักครู่นี้ไงบอกว่าเขา

ทางคุณแม่ของ ของคุณไพโรจน์เนี่ยมายืนยันนะครับเพราะจำจำการแต่งกายจำอะไรได้หมดนะครับก็ยืนยันนะครับ ก็ตำรวจก็ได้สืบสวนนะครับ รวบรวมหลักฐานที่ที่ปรากฏจากการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยมีพยานหลักฐานสำคัญอยู่ชิ้นหนึ่งที่ว่า ที่ว่านำไปสู่การจับกุม นะครับ คก็ ยืนยันนะนะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาเอาไปใช่ไหมนี่ของผู้ตายอะ ยังอยู่ยังตามอยู่ ตามอยู่รับยืนยัน นะครับ ครับ อันนี้ของผู้ตายแต่ว่า ยังตามอยู่อันนี้ก็ยัง ครับ
ไอ้พวกนี้ก็เอาไปหมดเลย เป็น ค่าติดหนี้ อันนี้เอาไปหมดแล้วก็ ไปตาม ไปตามยึดมาได้หมดแล้วครับ อื้อหือ มี
สืบจากถุงปุ๋ยเลยนะฮะกระสอบ

แต่ว่าความจริงเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับร้านค้าเขานะครับ
ยี่ห้อยี่ห้อของปูนที่ไปซื้อมาก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่านายอนุภาพจะซื้อไปก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างในพื้นที่ตะบนหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ
ที่ในอามเนี่ยไปซื้อปูนซีเมนจากที่นี่นะครับเพื่อเอาไปใช้ก่อเหตุ
เจ้าของร้านบอกว่าในอามเนี่ยมาซื้อปูนซีเมนที่ร้านเมื่อยี่สิบสามเมษายน
ก็ประมาณเที่ยงบ่ายโมงประมาณเนี้ยค่ะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนู้นแล้วก็เข้าไป บอก สินค้าที่จะซื้อกับน้อง ก็บอกเป็นปูนสองถุงแล้วก็ถามว่าจะเอารุ่นไหนเขาก็บอกรุ่นนี้ คือเจ็ดสิบห้าบาทใช่
คุณผู้ชมคะนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราไปคุยกับภรรยาของในอามผู้ต้องหานะคะ ภรรยาอายุสามสิบค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่าน้ำฝนนะคะ น้ำฝนเนี่ยเปิดใจทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าคบกับในอามได้ไม่ถึงปี แล้วก็ตกลงใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
ตอนแรกในอามเป็นคนขยันเอาการเอางานทำมาหากินแต่ไม่มีเงินเก็บ
ใกล้จะถึงวันแต่งงานแล้ว ในอาร์มก็เลยขอโฉนดที่ดินบ้านของน้ำฝนนะคะ ครับ
ไปจำนอง ได้เงินมาสี่หมื่นบาทก็เอาเงินนี้มาจัดงานแต่งงาน
แล้วก็บอกเธอว่าเดี๋ยวคืนให้ หลังแต่งงานทีนี้แหละในอาร์มเริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยค่ะ
น้ำฝนบอกว่ากลายเป็นโอ้โหในอะหงุดหงิดง่ายมาก
แล้วเธอก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
หลังจากแต่งงานสี่วัน ในอามสามีเธอเนี่ยไปฆ่าเสียไพโรธ
ทั้งทั้งที่มีศักดิ์เป็นลุงแท้ ก็เลยคาดว่าอาจจะเครียดที่ถูกกดดัน
จากแม่ของเธอหรือเปล่าเธอบอกแบบนี้นะน้ำฝนบอกว่าเพราะว่าแม่เธอเรียกสินสอดแสนนึง
ก็ไม่รู้ว่าเครียดเรื่องนี้ไหมแล้วก็ไม่รู้มาก่อนจริงๆว่าทีวีตู้เย็นพัดลมที่ในอาร์ม
ขนมาไว้ที่บ้านเธออะ เป็นของเสียไพโรธผู้ตายทั้งนั้นเลย ดูสิคะ น้ำฝนบอกว่าก็ตอนที่อาร์มขนมาเนี่ยนะ ครับ โอ้โห
บอกว่าอ๋อเอามาจากกรุงเทพเอามาจากบ้านที่กรุงเทพแต่จริงแล้วไปขนมาจากบ้านผู้ตาย
ไม่ได้สอบถามเลยค่ะก็จะมีแต่ที่ว่าทรัพย์สินที่เขามาอยู่กับหนูอะค่ะ
เอาจากที่นู่นมามาอยู่ที่บ้านนะคะก็แค่นั้นก็จะมีแต่ตู้โชว์แล้วก็พัดลมทีวีแค่นั้นค่ะ
เอามาทิ้งไว้บ้านเมื่อไหร่คะ หลังแต่งได้ประมาณสามสี่วันค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้เอกใจเหรอครับว่าเขาเอามาของมาจากไหนอะไรยังไง?
เขาบอกว่าเขาไปเอาจากที่บ้านที่อยู่กรุงเทพบ้านพักเขาที่เขาเคยไปทำงานอยู่กรุงเทพอะค่ะ

ไม่ไม่เคยพูดกับหนูเลยแล้วแล้วหนูถามอะไรเขาก็ไม่เคยพูดกับบอก
ไม่เคยบอกนะคะเป็นคนนิ่งเงียบมากมีเครียดมีใส่อารมณ์บ้างอย่างนี้ค่ะ
ถามนู่นถามนี่ก็เหมือนแบบหนีหลีกเลี่ยงไม่ค่อยตอบ
คือหลังจากก่อเหตุก็คือนิสัยเป็นเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน

เอกใจไหมครับว่ามันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ไม่เอกใจเลยก็คือเราอยู่บ้านขายของมันไม่รู้เลยค่ะว่าเขาจะเป็นแบบนี้
น้ำฝนก็บอกว่าหลังเกิดเหตุก็อยากจะให้ในอามสามีเธอรับกรรมนะคะ
ส่วนลูกชายวัยสิบขวบและลูกสาววัยเจ็ดขวบคือลูกของในอามเนี่ยค่ะ
เป็นลูกติดกับภรรยาเก่านะคะ
น้ำฝนก็เลยบอกว่าในอาร์มก็ถูกดำเนินคดีก็พอเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย
เดี๋ยวเธอจะดูแลให้เองลูกทั้งสองคนนี้ที่เป็นลูกติดกับภรรยาเก่าเนี่ยค่ะ

ท่านผู้ชมครับ นายทองสุขหงสาวดีเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูหมู่เก้า
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่เกิดเหตุนี่แหละ

ผู้ใหญ่ทองสุกบอกว่าไม่คิดมาก่อนว่าในอามเนี่ยจะลงมือฆ่าลุงแท้ได้ลงคอ
แล้วก็ยังโหดเยี่ยมถึงขั้นเอาปูนเนี่ยมาโบกทับเพื่ออำพลางศพ
ผู้ใหญ่ทองสุกบอกว่าเมื่อเช้าวันที่สิบแปดเมษายนวันนั้นเป็นวันที่ในอามจะไปขอเจ้าสาว
ได้ใส่ชุดเจ้าเบ่ามาหานะครับ
มาขอยืมเงินผู้ใหญ่หกหมื่นบาท
บอกว่าต้องเอาไปเป็นค่าสินสอด

เพราะว่ารู้ดีว่าในอามเนี่ยเป็นคนชอบยืมเงินชาวบ้าน
แล้วไม่คืนอะไรอย่างนี้ก็เลยกลัวว่าให้ยืมไปเดี๋ยวจะไม่ได้คืน
เขาเคยมายืมผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่ขอยืมเงินวันนั้นน่ะ
แต่งชุดเจ้าบ่าวมาวันแต่งงานเลย
เขามายืมผู้ใหญ่หกหมื่นผู้ใหญ่บอกว่าจะเอาไปทำอะไร
สินสอดมันเท่าไหร่เขาบอกสินสอดแสนนึง
แสนนึงแล้วเงินมันอยู่ไหนก็บอกว่าเอาไปใช้ในงาน
จะไปใช้ในงานได้ไงนี่มันค่าสินสอด
ส่วนการจัดงานต้องเป็นฝ่ายของเจ้าบ่าว
เราก็แนะนำน้องนุ่งลูกหลานเราไปอย่างนี้ใช่ป่
เพราะเขาเป็นลูกบ้านเรา มันก็ไม่รู้อะไร
ผมก็ไม่ได้ให้เขายืมผมไม่คิดว่าจะเป็นนายอาม

คือมันเขาปกติเขาปกตินะครับไม่มีเหตุใดในหมู่บ้านนี้ไม่ไม่ได้คิดเลย
คือปกติเขาอาศัยอยู่หลังบ้านไงบ้านคุณยาย

เขาทะเลาะกับคนตายบ่อยไหมครับ?
ผมไม่รู้เขาว่าเขาทำงานร่วมกัน

ใช่ในครอบครัวครับน้ากับลุงกับหลานอะ
ก็ตรงกับที่อดีตภรรยาในอาร์มบอกกับเรา
สินสอดเนี่ยแม่เรียกแสนนึง ค่ะ
ก็เอาโฉนดที่ดินเข้าไปจำนองได้สี่หมื่น
จะมายืมผู้ใหญ่หกหมื่นให้ครบแสนแต่ผู้ใหญ่ไม่ได้ให้ยืมนะฮะ
ท่านผู้ชมครับพนักงานสอบสวนสพเมืองสระบุรี
แจ้งข้อหาในอามสามข้อหานะครับ มีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพและข้อหารักทรัพย์ผู้อื่นนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรี ส่วนการทำแผนวันนี้เนี่ย
แม่ของเสียไพโรธ ลูกของเสียไพโรธ ญาติพี่น้องวันนี้
ไม่มีใครมาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ ที่เราทราบข่าวมาคือ
คุณแม่กับลูกของเสียไพโรธผู้ตายเนี่ยตอนนี้ขอไปอยู่บ้านญาติที่กรุงเทพก่อน
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น